ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่ง
เพลงมาเลยครับ
อินโทรไม่ยาวมาก
พอไหวไหมพอไหวไหมครับเพลงนี้ พอไหวไหมครับ
หวานกรอบไหมหรือว่าต้อง

หวานเพราะหลายปีแล้วค่ะ
จักแน่นอนนะครับเพลงนี้แล้วก็
แตงแตงแตงแตงแตงแตง
โหดร้ายจริง

เป็นมือสันวันดีอาไม่นะไม่ต
Good day ฝรั่งก็เลยตอบมาว่า My heart go ชาลาลาลาลา ได้เออ เออ

ก็เลยชันลาล่าเลยไม่รู้ใครชันลาล่าหรือไม่แต่พี่เอนะคะ
ต้องดีเลยนะฮะอย่าชะล่าชะล่าชะล่า
สบายแน่นะครับมาดูกันนะครับเพลงที่หนึ่งนะครับ
ต้องถามแล้วครับคุณเอตกลงจะเล่นหรือจะหยุดครับ

และเพื่อความแน่นอนความมั่นใจนะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ไหมคะ ใช้ ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้ เพลงนี้เลยร้องแน่ๆนะครับผม คิดถึงพี่พึ่งค่ะ

วรรค์เป็นนางฟ้าแล้วถ้าไม่ได้ไปจุติแล้วเนี่ยถ้า

หยิบมือบือเฮ้ยมือถือขึ้นมาค่ะ
แล้วเล่นเกมกับพวกเราเลยค่ะ มือบือ แหม ถ้ามีมือถือนี่ก็มีเห็ดโฟนด้วยเนี่ยเห็ดโฟน เห็ดโฟนเห็ดโฟน ขอบคุณค่ะ เออไปเราร้องกัน เหนื่อยใจจริงๆ

เพลงที่หนึ่งมูลค่า สามพัน บาท

เพลงมาเลยครับ

คุณค่ะคุณค่ะ เมื่อรักกัน
ก็ชื่น เมื่อรักคืนก็ช้ำ แต่เหตุไฉน ใจยังไม่
จำว่ารักทำให้เจ็บทุกที ปวดมันโดนยาสั่ง
สู้อดสู้ทน

นี้ เรื่องเจ็บหรือดี มีทุกเวลา
อยากมีรักใจเหมือนพระรามสู้ติดตามหานางสีดา
ด้วยรักจริง ยิ่งชีวาพระรามงามหน้า พระรามงามใจ
ที่ฉันจำช้ำมน เจ็บเพราะคนหน้าใส
รูปสุดงามสมสังคมคลั่งไคล้
แต่น่าเสียดาย
ใจ ทศกัณฐ์

เต้นไหมครับเมื่อกี้ร้องไป แต่ยังคุม ตื่นเต้นค่ะ

ก็ไม่เป็นไร ไม่ไหวแล้วมั้งคะ นานไปเส้นเสียงนี่ย้วยเลย คนร้องเพลงได้ฮัมในห้องน้ำ ฮัมไหมเวลาอาบน้ำถูถู อะไรพวกนี้เราก็ฮัม ใช่ ทำท่า ให้มันเป็นหญิงสาวสวยใส หมดสวย

เพื่อจะไปให้ถึงเพลงที่สิบให้ได้
คว้าเงินล้านหนึ่งของเรานะครับ

มูลค่า สามพัน บาท
คุณเอร้องได้

หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
เพลงที่หนึ่ง
มูลค่า สามพัน บาทนะครับ
คุณเอ ร้อง

เย้
ร้องได้ให้ล้าน

เบื้องบน แงนมอง

พันบาท
ก็เรียกว่าไม่ค่อยกดดันอะไรเท่าไหร่นะครับ
ก็เป็นเพลงแรกแล้วก็เข้าทางคุณเอทีเดียว
เพราะว่าเป็นเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ
หัวใจทศกัณฐ์นะครับ

เป็นเพลงดังอีกเพลงหนึ่งของคุณพุ่มพวง
ลืนลั่นมากเลยเพลงนี้เมื่อนำไปร้องโชว์นะครับ
ก็เป็นผลงานการแต่งของครูเพลงคู่บารมีคุณพุ่มพวงเลย

ฝีมือดนตรีโดยคุณอเนกรุ่งเรือง

อยากให้วันหนึ่งมีสักสามสิบหกชั่วโมง

ปอนเซอร์ผู้น่ารักตัวช่วยที่น่ารักของเรา
ตอกย้ำกระหน่ำอีกเช่นเคยนะคะ
สำหรับคนที่สนใจสมัครเล่นเกมในรายการของเรา

แต่ว่ายังสมัครมาได้เรื่อยนะคะ
พิมพ์ง่ายร้องได้ให้ล้านภาษาไทย

โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม สอง สอง เก้า แปด แปด ค่ะ

สำหรับผู้ที่ตอบคำถามของเราถูก

จากรายการร้องได้ให้ล้านนะครับ
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับ

แหมมาแค่นี้พกเมียมาด้วย
ตัวช่วยของคุณเอคือ

ระหว่างร้องได้หรืออะไรไม่รู้
แต่ตอนนี้ร้องไห้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คุณเอ ร้อง
โปรดติดตามตอนต่อไป